คุณผู้ชมคะพาไปดูอีกหนึ่งคลิปนะคะ
ซึ่งเป็นเรื่องสลดเรื่องน่าเศร้าที่เกิดขึ้นที่เขาใหญ่ค่ะ
ลิงโดนรถชนตาย
แต่สิ่งที่ดราม่าแล้วก็เพิ่มความเศร้าไปอีกก็คือลูกลิง
พยายามเรียกแม่ร้องอย่างโหยหวน
แต่ว่าแม่ก็แน่นิ่งแล้วก็ไม่ขยับเลยนะคะ
ลองไปดูภาพเหตุการณ์นี้กันครับคุณผู้ชมครับ
นี่นะครับภาพเหตุการณ์หลังจากที่แม่ลิงนั้นถูกรถชน

ลูกลิงครับนี่คือภาพบีบหัวใจของคนที่เห็นคลิปนี้
อดแม่ก็แล้วเรียกแม่ก็แล้วครับ

พยายามจะปลุกแม่แต่ยังไงแม่ก็ไม่ตื่นนะครับ
ซึ่งคลิปนี้เนี่ยนะคะก็ได้โพสต์โดยสมาชิก เฟซบุ๊ค ค่ะ
ใช้ชื่อว่าพานุวัฒน์สสิรัฐ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าแม่ตื่นหนูใจจะขาด
ร้องไปก็พยายามดูดนมแม่ไป
แต่แม่ก็แข็งทื้อไปนานแล้วน้ำนมก็ไม่ไหล
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็ได้ตรวจสอบเรื่องราวนี้
ตรวจสอบไปยังเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ
ก็ได้รับการเปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวาน
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุดังกล่าวจากคุณพานุวัฒน์
จึงเดินทางไปตรวจสอบบริเวณจุดที่เกิดเหตุ
ก็คือจุดชมวิวทางด้านปากช่อง
แล้วก็ฝังแม่ลิงในบริเวณใกล้เคียง
ส่วนลูกลิงค่ะก็นำกลับเข้าฝูงไป
คาดว่าแม่โดนรถชนแต่ก็ยังไม่ทราบนะคะ
ผู้ที่กระทำผิดเพราะว่าไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งหน้า
สำหรับภายในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยนะคะ
ก็จะมีลิงมาเดินหาอาหารนั่งริมทางอยู่เป็นประจำค่ะ
รวมถึงสัตว์ชนิดอื่นๆด้วย ซึ่งนักท่องเที่ยวที่ใช้รถใช้ถนน
จะต้องเพิ่มความระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์สลดแบบนี้ขึ้นนะคะ
ผู้ที่ใช้เส้นทางก็ห้ามขับรถเร็วเกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
และไม่ควรจอดรถให้อาหารสัตว์ป่า
เพราะว่าจะทำให้สัตว์ป่าเกิดพฤติกรรมก้าวร้าว รวมทั้งเป็นอันตรายต่อผู้ใช้เส้นทางด้วยค่ะ